อะอยากอะพูดถึงโปรเจกต์นี้ของเรานิดนึง ค่ะ
ครับก็โปรเจกต์นี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน
และทางสมหวังก็มีแคมเปญดีๆนะครับ ชื่อแคมเปญว่าพักก่อนผ่อนทีหลัง
ก็คือให้วงเงินกู้ไปใช้ก่อนนะครับ หกสิบ วันหรือ สอง เดือนนั่นเองนะครับผม
แล้วค่อยผ่อนทีหลังนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์
หรือสามารถ add ไลน์ได้ทางสมหวังเงินสั่งได้นะครับ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆอีก กิจกรรมตลาดนัดสมหวังนะครับผม
ก็เป็นตลาดที่ให้คนที่กำลังประสบวิกฤตไม่สามารถออกไปค้าขายได้
ก็มาค้าขายตลาดนี้ ซึ่งเปิดอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้แหละครับผม
แล้วก็การขายก็ดีมากทุกคนเข้ามาแบบร่วมสนุกร่วมคุยกัน
เพราะผมเนี่ยก็เข้าไปร่วมไลฟ์สด พูดคุยขายของช่วยคนที่เข้ามาขายได้
คุณจะขายอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินของใช้ rare item
หรือกระทั่งฝากร้านอย่างมีคนเคยมาฝาก car care อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook สมหวังไอ้ตลาดนัดสมหวังนะครับผม

ค่ะครั้งนี้ได้ร้องเพลงด้วยทำให้แบบคิดถึงแบบการร้องเพลงที่ผ่านมาของเราไหมคะ
คือจริงๆอะผมชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็คือส่วนตัวชอบร้องเพลง
งร้องอยู่บ้านอะไรสนุกสนานอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ทำเล่นที่บ้านชอบอยู่แล้ว แล้วพอได้มาร้องเพลงปั๊บเป็นเพลงศรัทธา
ซึ่งเฮ้ย น่าสนใจชอบมากเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบร้องร็อกแบบชอบที่สุดก็คือร้องร็อกอะไรเงี้ย
แล้วก็เป็นเพลงอย่างนี้พอมาถึงเรากะจะร้องเอาสนุก
พอมาถึงได้ได้ร้องปั๊บเฮ้ยมันมีความรู้สึกต่างๆ ในเพลงเยอะมาก
เราได้เห็นแบบความรู้สึกตอนนั้นผมเห็นแบบพี่ป้าน้าอาประชาชนชาวไทยยืนอยู่ข้างหน้า
แล้วเราแบบร้องเพลงให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ น้ำตาจะไหลอะ
มันน้ำตาจะไหลอะมันเหมือนถ่ายละครเลยที่แบบว่าเออพออารมณ์มาแล้วน้ำตาจะไหลแบบ
อยากให้สู้ไปด้วยกัน อยากให้เพลงนี้ส่งอารมณ์ไปถึงทุกคนอะไร

ค่ะเพราะว่าทำได้ดีมากอะไรเงี้ยอยากจะมีผลงานเพลงหรือมีซิงเกิลเลยไหมคะเป็นของตัวเอง คือไม่กล

พูดอะเพราะว่าตัวเองจริงๆก็อยากทำ
แต่ว่ากลัวว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันไม่ได้ทำอะครับแต่ก็
แต่ก็มาได้เกินครึ่งทางแล้วที่คิดว่าที่คิดว่าจะทำไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็
ก็อยาก มีโอกาสอยู่ มีโอกาส
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าอยากทำหรือไม่อยากทำ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าช่วงนี้ผมก็เอ่อทำงานเกี่ยวกับละครหรือว่าอะไรต่างๆ
ผมก็ต้องเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับอาชีพหลักของเรา
อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องทำหน้าที่หลักของเราให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมันก็ไม่ต่อเนื่องในทางด้านนี้
ก็เลยตอนนี้ก็ทำเล่นๆไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสจริง ๆ แบบว่ามีเวลาว่างวันไหนแบบว่างสองสาม

ว่างนานๆอะไรเงี้ยก็อยากจะทำอะครับอยากจะทำไหม เอออะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะไออย่างที่กลับมาเรียนเมื่อกี้ที่พูดว่ามาเรียนคือเรียนการแสดงหรือเรียนอะไรยังไงคะ อ๋อ
ใช่ครับก็เรียนการแสดงนะครับเตรียมเตรียมความพร้อม
เพราะว่านักแสดงอะเนาะถ้าสมมติมันไม่ได้ถ่ายนานอย่างเงี้ย
พอกลับไปทำงานมันอาจจะเป็นปัญหาของกองถ่ายอะไรเงี้ย
เราก็ต้องเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ครับ ก็อะไรประมาณนั้นครับ ครับผม ไอเองเรื่องร้องเพลงมีปรึกษาแม่แกรนอย่างเงี้ย เอออ๋อไม่ได้ ปรึกษาไม่ได้ปรึกษาเขาเลยครับ
เขาว่าเขาอาจจะชอบให้ผมร้องคือผม
คือผมน่ะจะแบบมีหลายสไตล์ในการร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาจะชอบอีกหนึ่งสไตล์ของผม

ตลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เรียกว่าเขาเขาชอบอีกแบบหนึ่ง ใช่ แต่แต่แต่บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่แบบอ่าเก่งขนาดนั้นนะครับ แค่แบบว่าแค่แบบ
ทำอะไรเวลาว่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ร้องเพลงให้เขาฟังบ่อยไหมคะ ก็ก็แบบไม่ไม่ไม่ได้เป็นอารมณ์แบบว่าร้องจีบหรืออะไรเงี้ยก็คือร้องกวนนะครับแบบประมาณว่าเขากำลัง
ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะ FaceTime ไปเฮ้ยฟังเราร้องเพลงก่อนฟังเราร้องเพลงก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้จะ
ร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องก็ฟังเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้แบบว่าจีบหวานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ไม่แน่นะ ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเคยคุยกันไว้ว่าแบบ มีเพลงแบบอยากร้องมากเลย จะมี featuring กันไหมคะแบบว่า ร้องเพลงนะ เออ
แต่ก็ผมแต่เป็นส่วนตัวผมที่คิดคนเดียวว่าคิดภาพนั้นคนเดียวอะไรเงี้ย
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาคิดด้วยหรือตามหรือเปล่า ใช่ เอาเหรอ

แล้วไม่ได้มาคุยกันเหรอหรือยังไง
ไม่เคยคุยกันครับเพราะว่าผมก็ อย่างที่บอกแหละครับ

ใช่ละครเนี่ยผมต้องทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อน
มันไม่ได้ดีสุดมันดีมันต้องมันมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
ละครอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
character ทุกอย่างมันมันหยุดไม่ได้จริงๆ
แต่ถ้าว่าพร้อมหรือจังหวะตรงกันหรืออะไรก็อาจจะมี ใช่
ครับใช่ครับจังหวะตรงกันอะไรอาจจะมี

ไม่เพราะว่าผมผมผมคิดว่าถ้าจะทำอะไรออกมา
ผลงานนั้นต้องดีที่สุดหมายถึงแบบ
ต้องดีที่สุดอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยผมทำคลิป

ก็ต้องแบบทุกอย่างก็ต้องแน่นที่สุด
ต้องดีที่สุด คือผมไม่อยากทำแบบว่า
ถ้าถ้ารำเล่นๆก็จะแบบอาจจะลง ไอ จี
ร้องเพลงเล่นกีตาร์อะไรอย่างงี้ถ่ายวิวอะไรอย่างงี้แค่นั้น
ใช่แต่ถ้าทำแบบจริงจัง cover เพลงกีตาร์อะไรเงี้ย

ไม่แบบว่าไม่ไม่ให้ธรรมดาครับ เห็นล่าสุดเขาอวดหุ่นแซ่บแบบชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็มีคนมาว่าเอ๊ะเด่นคุณว่ายังไงบ้าง
ส่งให้เราดูไหม เออ เออเป็นไง ไม่ได้ส่งครับผมเห็นในไอจีสวยดีครับ สวยดีสวยดี เออ ก็ถามว่า
มันเป็นอะไรที่แบบว่าสวย

ความสวยใครก็ต้องชอบสิครับพี่ ไม่ถามว่าเรารูปที่เขาลงเราชอบไหม ก็ต้อง

แกนเนี่ยเป็นคนที่รู้ limit ทุกอย่าง
เป็นคนที่เอ่อมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก
ตัดสินใจได้ดีมีความมีความระวังมากกว่าผม

อ่า แต่ว่าคือ เออ หรือว่าเขาเอา คืนเรา

เขาแค่แบบเขาแค่ไม่ไม่ก็คือสไตล์ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงก็ต้องมีความสวยความงาม
อะไรอย่างนี้ ใช่ แล้วเวลามีคน อื่นมามองมาแซ
อะไรอย่างเงี้ย เออเราไม่แบบ ทุกคนว้าวหมดเลยนะ เออทุกคนว้าวนะ ก็ก็

ก็คืออาจจะผมมองว่ามันเป็นความสำเร็จของเขา

หลายคนเลยอยากเห็นรูปคู่ว่าเออเราถอดบนเขาก็ two-piece บ้างมีไหม จะมีโอกาสไหม เขาก็two-piece

เด็กขี้อวดอะอยากโชว์ว่าเออเราเล่นมาแล้วมันมีกล้ามอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยของเขาก็จะเป็นแนวแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ คือจุดจุดจุดเป้าหมายของเรามันแตกต่างกัน
แต่ก็อาจจะมีโอกาสได้ถ่ายร่วมกันก็ไม่แน่เหมือนกัน
อาจจะแบบว่าบังเอิญมีเวลาว่างได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างนะ

อย่างช่วงที่ช่วงที่ผ่านมามีเวลาด้วยกันบ่อยไหมเยอะไหม ใช่โอ้
ยิ่งช่วงนี้ยิ่งอกใจกันน้อยกว่าตอนตอนเมื่อก่อนอีก
เพราะว่าเราไม่อยากออกไปข้างนอกด้วยกัน
และคนเห็นว่าแบบช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วยังแบบ
ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็ต้องเป็นตัวอย่างเนาะให้คนเห็นว่าเออ

อ่า ก็หลังจากนี้อาจจะมีถ้ามีทริปมีอะไรก็อาจจะได้ไปด้วยกันนะเนาะ ใช่ ใช่

แต่ก็ยังแบบก็ยังแบบค่อนข้างที่จะ มีความน่ากลัวอยู่นิดนึง

ตั้งแต่คบกันมาลงตัวขึ้นไหมเด่น ก็ มันก็
มันก็จะเหมือนอะไรอย่างนี้ทั่วไปครับ
มันก็เหมือนทั่วไปมีดีมีไม่ดีมีดีมีไม่ดีเป็นธรรมชาติครับ
ไม่ได้แบบว่าดีอย่างเดียวเลยหรือว่าแย่เลยอะไรอย่างนี้
อัปเดตซีรีส์นิดนึงค่ะเห็นว่าโดนเลื่อนไปปีหน้าเลยของฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะ อ่า
อะไรอย่างนั้นครับ เพราะว่าตอนนี้ทางช่องของฟิลิปปินส์เขาก็
เท่าที่ได้ยินมานะครับผมก็ไม่แน่ใจก็ต้องพักงานไปก่อนเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็ การที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศมันก็ลำบากมากๆ ในการที่จะต้องกลับมาแล้วก็ต้องกักตัวก็ต้องนั่นนี่ ค่ะ
ทั้งของเขาก็ต้องลำบาก ของเราก็ต้องลำบาก ผมว่าการทำงานระหว่างประเทศตอนนี้เป็นอะไรที่ลำบาก
ไม่จำเป็นต้องเป็นซีรีส์หรอกแต่มันมันถ่ายไม่ได้จริงๆครับ ตอนนี้มันเหลืออีกเยอะไหมคะ?
ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ ยังไม่ได้ถ่ายสักซีนเลยครับเพราะว่าตอนแรกอาจจะถ่ายแล้วก่อนที่จะเกิดวิกฤตนี้อ๋อ
กำลังจะได้ถ่ายที่ภูเก็ต ไปถ่ายเขาก็เดินทางมา คือไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนวันถ่ายอะ ค่ะ
กำลังจะไปถ่ายเลยผมมีทีนผมมีซีนประมาณบ่าย แต่พอพอถึงบ่ายปั๊บเขาบอกว่า อ่า

คือถามไหม ก็ดีนะครับ ดีกว่าถ่ายไปแล้วแล้วหยุดแล้วมีการเปลี่ยนแผนใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องถ่ายใหม่ ดีแล้วที่ยังไม่ได้ถ่าย
อย่างน้อยถือว่าไปพักร้อนที่ภูเก็ต พัก
พักร้อนคือร้อนกว่าเดิมภูเก็ตร้อนกว่า
แต่โปรเจกต์ซีรีส์นี้ก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหม

ใช่ที่ฟิตหุ่นนี่แหละเพราะว่าจริงๆเริ่มเริ่มต้นจากการที่จะต้องมาถ่ายเรื่องนี้
และแบบว่าเออนักมวยมันอาจจะต้องแบบ lean ๆนิดนึง

ใช่ก็ต้องประคองไว้ถูกต้องถูกต้องครับ
ก็ช่วงช่วงนั้นจะเป็นช่วงลีน กดน้ำหนักตัวเองลง
ก็กินตอนนี้แบบขึ้นมาแบบขึ้นหนักหนักกว่าตอนที่ยังไม่ได้ลีน

แล้วแต่ละคนรู้สึกว่าจะเป็นค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในฟิลิปปินส์มาก
เราก็เลยรู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบตัวเองแบบตัวเล็กทันทีเลย

นางเอกชื่อนาดีนครับเขาบอกว่าแบบ
อะไรนะนาใช่นาดีนเขาบอกว่าเป็นแบบคนที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังมากอะไรเงี้ย

เห็นว่าก็รอติดตามกันเนาะ ปีหน้าเนาะน่าจะเป็นปีหน้าได้ถ่าย ครับ

ขอบคุณครับ